เอาล่ะคุณผู้ชมคะมาถึงเรื่องราวที่อยู่ด้านหลัง ครับ

คือช่วงนี้อยู่ในช่วงของเข้าพรรษาอยู่
ชาวบ้านที่อุดรธานีเขาก็เป็นงงนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น
ทำไมอยู่ไปเจอพระปากกรดนะคะนั่งทุดงอยู่ในที่รกร้างครับ
แล้วปรากฏว่าพระรูปนี้มีมีดปักมีมีดเหน็บอยู่ที่เอว

ค่ะ แล้วพอใครไปอยู่ใกล้ๆเนี่ยนะ ก็จะถูกพระคนนี้นะคะรูปนี้นะคะคว้าหนังสติ๊กไล่ยิง เอ้า
คนก็เลยงงแล้วทำไมมีพฤติกรรมแบบนี้นะคะ
เป็นพระจริงหรือพระปลอมก็ไม่รู้แหละ
เข้าพรรษานะคะอยู่ในช่วงของพรรษาก็ยังออกมาทุดงอยู่ในป่า
ในวีรพลรักเสมอวงรองประธานสภาเทศบาลเมืองบ้านดุง
พร้อมกับผู้สื่อข่าวแล้วก็ชาวบ้านก็เลยเข้าไปตรวจสอบ
แล้วดูที่เอวสิมีมีดเนี่ยเหน็บอยู่ด้วยแหละ
พระภิกษุรูปนี้นะคะปักกลดนอนอยู่ที่ดินรกร้างแห่งนี้
ที่ริมถนนสายบ้านดุง บ้านโพนสูง ตำบลศรีสุโธ

เพราะว่ามีชาวบ้านไปบอกว่าเจอพระมีพระรูปนี้เนี่ยพกมีดอยู่
แล้วก็มีหนังสติ๊กเนี่ยมาไล่ยิงชาวบ้านด้วยใครเข้าไปใกล้ใกล้ก็จะถูกเนี่ยนะคะ
เอาหนังกระติ๊กเนี่ยไล่ยิง ไปเจอปรากฏว่าพระรูปนี้เนี่ยถือบาตรเดินออกจากป่า
เพื่อซื้ออาหารฉันนะเพื่อซื้ออาหารฉันที่ตลาดค่ะ
จากนั้นก็เดินกลับมาอยู่ในป่าเหมือนเดิมทีนี้พอไปถึงก็พบพระรูปนี้กำลังนอน
สบายอารมณ์อยู่ใต้ต้นไม้มีกระสอบปุ๋ยปูเป็นอาศนะ
ข้างหลังมีหนังสติ๊กวางอยู่บนบาทส่วนที่เอวเหน็บมีดไว้อย่างเห็นได้ชัด
ทีนี้จากการพูดคุยนะคะปรากฏว่าพระเนี่ย
ผู้จาวกไปวนมาจับใจความได้บ้างไม่ได้บ้าง
บอกว่าชื่อพระแป๊กอายุหกสิบปี
เป็นคนจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ

อ้างว่าเป็นเจ้าของที่ดินตรงนี้ อ่า
เพราะว่าเจ้าของเก่าถูกงูกัดตาย
เป็นทหารของกองพลทหารที่หนึ่ง
จึงต้องพกมีดและก็มีหนังสติ๊กเอาไว้ขับไล่ศัตรู

เมื่อถามว่าทำไมไม่อยู่วัดเพราะว่าเป็นช่วงเข้าพรรษา

แล้วก็บอกว่า เพื่อนไม่ให้อยู่ที่วัด
เจ้ามาจากไหนพระต้องอยู่ป่าหมด
ตามคำสอนของพระพุทธศาสนา
ยิ่งฟังยิ่งอะไรกันเนี่ยคุณผู้ชม
ไปฟังกันหน่อยละกันพระแป๊กให้สัมภาษณ์บางช่วงบางตอนค่ะ
เป็นคนอุบล เป็นยังคือได้ธุดงค์มาฮอดพี่บัดนี้ อ่า เพิ่นให้ย่างฮอดประเทศจีนเดินเพิ่นให้อยู่ป่าสองปีแล้ว เข้าใจบ่ไป เดินไปประเทศจีน
แต่ตอนนี้ถึงบ้านดุงก่อน ก็เลยอยู่ที่นี่ก่อน โอ้โห จะไปจีน เมื่อกี้บอกว่าจะไปไหนนะ ไปจีนไปจีนเดี๋ยวข้อมูลเยอะมากเลยค่ะเป็นทหาร
ใช่แล้วก็เพื่อนไม่ให้อยู่วัด

และที่นี้เป็นที่ที่ของเขา
เจ้าของถูกงูกัดตาย นะคะ

ที่เหมือนบัตรประชาชนน่ะ พระก็บอกว่า ไม่ยอม
บอกไม่ยอมนำมาแสดงไม่รู้มีหรือไม่มีแหละแต่ไม่ยอมนำมาแสดง
เบื้องต้นก็ไม่รู้เลยว่าเป็นพระจริงหรือพระปลอม
เดี๋ยวต้องรอประสานตำรวจแล้วก็คณะสงฆ์ผู้ปกครองในพื้นที่มาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง
อย่างไรก็ตามแหละคงต้องให้ออกจากพื้นที่ไปก่อนนะคะ
เพราะว่าชาวบ้านเขาก็หวาดกลัวว่าจะถูกพระรูปนี้ทำร้าย
แล้วก็ไม่มีใครกล้าที่จะผ่านไปผ่านมาบริเวณนี้แล้วนะคะ
ท่านก็มีความแปลกหลายอย่างเหมือนกันเน
ค่ะ เอาลักษณะข่าวที่เราเห็นแบบนี้
นะคะเรามักจะใช้คำว่าชายแต่งกายคล้ายพระสงฆ์เนาะ
เพราะเรายังไม่แน่ใจและพฤติกรรมก็น่าสงสัยนะคะอีก